คุณผู้ชมครับนี่คือภาพวินาทีที่ตำรวจทุ่งสงศ

พร้อมกับเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงตาย
ก็ไปตรวจสอบครับนี่เป็นบ้านปูนชั้นเดียว
แล้วหน้าบ้านพบศพนายสมพร
คือสภาพศพถูกปืนลูกซองยิงเข้าจากด้านหลัง
แล้วกระสุนทะลุหน้าผากนะฮะนอกจากนี้ก็ไปเจอหลักฐานครับ
เป็นหมอนรองกระสุนหัวตะกัวแล้วก็กระสุนปืนลูกซอง
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมไว้เป็นข้อมูลหลักฐาน
พ่อผู้ตายบอกว่าคือนายสมพรคนที่ถูกยิงเนี่ย
อาชีพคือรับซื้อน้ำยางในหมู่บ้าน
กำลังนั่งดูทีวีเลยก่อนจะถูกยิงเนี่ยนะฮะ
แล้วเขาได้ยินเสียงลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามาที่บ้าน
ระหว่างกำลังจะเดินเข้ามาในบ้านได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัด
พ่อตกใจเฮ้ยไม่ใช่เสียงจากทีวีด้วยวิ่งออกไปดูครับ
พบว่าลูกชายถูกยิงตายแล้วนะฮะ
พ่อพ่อได้ยินเสียงรถคนร้ายบ้างไหม
พ่อบอกว่าไม่ได้ยินเสียงรถของคนร้ายเลยนะครับ
คาดว่าคนร้ายมันคงจะมาดักซุ่มรออยู่
อาจจะซุ่มอยู่ในมุมมืด
พอจังหวะที่ลูกชายของพ่อมาถึงบ้าน
ปั๊บจอดรถกำลังเดินเข้าบ้าน
มันดักยิงโดยยิงจากข้างหลังด้วยฮะ

ล่าสุดตำรวจคุมตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ
นายพรพิมลนี่นะฮะ

ตำบลควนกรด โดยคุมตัวได้ที่บ้านพัก
แต่เจ้าตัวยังคงให้การปฏิเสธนะครับ

แต่ตำรวจเองก็มั่นใจในพยานหลักฐาน

ไปเจอรองเท้าแตะข้างหนึ่งของนายพรพิมล

แล้วไปตรวจพบเขม่าวดินปืนอยู่ที่มือด้วยครับ

แล้วก็ค้นในบ้านไปเจอกระสุนปืนลูกซองสามนัด

ทางด้านของผู้การจังหวัดนครศรีธรรมราช
เดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะครับ

แล้วเดี๋ยวต้องฟังคำชี้แจงจากเจ้าตัวด้วยนะครับ

น่าจะมาจากความขัดแย้งหลายเดือนก่อน
ทำธุรกิจรับซื้อน้ำยาง

บอกว่าถูกนายพรพิมลก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ใช้ปืนไล่ยิงในสวนยางมาแล้วครั้งหนึ่ง

ก็มาจากความขัดแย้งธุรกิจรับซื้อน้ำยางนั่นแหละ

แต่หลังจากนั้นก็ไม่คาดคิดว่า
สุดท้ายแล้วพ่อค้ารับซื้อน้ำยาง
จะมาถูกยิงอีกรอบแล้วรอบนี้คือเอาถึงตาย
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ